ช่วงนี้อากาศก็หนาวอากาศก็เย็นแต่คนยังหัวร้อนกันอยู่นะครับ
เรื่องนี้มันมีสาเหตุมาก่อนจนกระทั่งมาปะกันตรงสี่แยกไฟแดง
เพราะว่าคนขับรถหกล้อหัวร้อนก่อนเป็นคนแรก
และไปขับชนรถกระบะเขาหนีมาติดแยกไฟแดง
คนขับรถกระบะตามมาเจอทีนี้ถึงคราวที่คนขับรถกระบะต้องหัวร้อนใส่บ้าง
ในการไล่ล่าแล้วก็ตามกระทืบคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ ไปดูรถ ไปดูรถ
มึงดูมึงซ่อมให้กูด้วยมึงซ่อมให้กูด้วย มึงดูมึงดู
ให้เขาเคลียร์กันไม่ต้องไม่ต้องละ พอพอพอ นะครับชนรถผม โอ้โห คุณผู้ชมฮะ
และนอกจากนั้นถ่ายด้วยตืบด้วยคุณ
นี่แหละครับคุณผู้ชมส่วนคนขับรถหกล้อที่ใส่เสื้อสีขาวนะ
ตอนหลังยอมเลยฮะหมอบลงกับพื้นเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกไฟแดงสองพี่น้อง
ถนนสุขุมวิทย์ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองนะครับ
ชายเสื้อขาวกางเกงขายาวสีเทาก็คือนายมักขวานแสงชวีอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นคนขับรถหกล้อนะครับถูกชายอีกสองคนที่ขับรถกระบะสีบรอน
ที่รถกระบะของเขาถูกชนได้รับความเสียหายเนี่ยนะฮะ
จนกระทั่งมาเรียกชายที่ขับหกล้อให้มาดูให้มารับผิดชอบหน่อย
หลังจากนั้นก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่มีการทำร้ายกันแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังเหตุการณ์นะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันควันเหมือนกันนะครับ
เพราะก่อนหน้านั้นมีชาวบ้านชาวช่องมาคอยห้ามปรามไว้แล้ว
ไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าคนขับรถหกล้อ
เขาก็ไม่สู้เขาก็หมอบกับพื้นแล้วนะฮะ
ปรากฏเมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็ต้องดูคนก่อน
ดูคนก่อนคนเจ็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูรถกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คนเจ็บก็คือคนขับรถหกล้อใบหน้ามีแผลฟกช้ำ

คุณผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษจริง เออ โอ้เหรอคะ

ตัวเขาบอกว่าเดี๋ยวไอจะบอกยูเป็นภาษาอังกฤษนะ
เดี๋ยวอาจจะบอกอยู่อีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนะ

แต่ตอนนี้ขอไอไปโรงพยาบาลก่อน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งตัวไปโรงพยาบาล
ส่วนฝั่งคนขับรถกระบะนะฮะ
รถกระบะเขามีร่องรอยการถูกชนเสียหายไปทั้งแถบที่ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ
เจ้าของรถก็คือนายนัทพลเกรดพันธ์อายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนขับเป็นคนถ่ายคลิป
เป็นคนที่เข้าไปทำร้ายคนขับรถหกล้อนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องไปที่โรงพักคุณ
ตัวเขาเองกับเพื่อนขับรถกระบะเข้าไปส่งสินค้า
ที่บริษัทแห่งหนึ่งก็ไปเจอรถหกล้อคันนี้จอดอยู่
ทีนี้คนขับรถหกล้อจอดขวางให้คุณ
เพื่อที่รถกระบะจะได้เข้าไปจอดได้
แต่ฝั่งคนขับรถหกล้อแหมไม่ยอมเลยนะฮะ
ไม่ยอมขยับเลยก็เลยมีปากเสียงกันก่อน
ทีนี้ครับคนขับรถกระบะก็ยอมฮะยอมถอยไปจอดรออีกจุดหนึ่งก่อน
แล้วก็ทีนี้มันก็เคืองกันแล้ว

หลังจากนั้นครับคนขับรถหกล้อแหม่หัวร้อนฮะ
กลับถอยรถมาชนรถกระบะ
โชคดีที่ตัวเขากระโดดหลบทันตัวเขาเลยไม่เป็นอะไร
แต่รถเขาเสียหายหลังจากนั้นรถหกล้อขับหนีไป
คนขับรถกระบะก็เลยขับรถตามมาเรื่อย
พ้นประตูบริษัทแม่รถหกล้อหักเข้ามาชนกระบะเสียหายอีก
ก็เลยรีบขับกันตามไปจนกระทั่งมาถึงสามแยกไฟแดงนี่แหละครับ
คนขับรถหกล้อเนี่ยโอ้โหลงจากรถเลยพุ่งเข้ามาจะชกหน้าเขาก่อน
มันก็เลยเกิดเป็นการชุลมุนกันตามคลิปที่เขาถ่ายนี่แหละครับ
อย่างไรก็ตามเบื้องต้นถูกตั้งข้อหาเลยฮะ
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
สำหรับฝั่งของคนขับรถกระบะกับเพื่อนที่นั่งไปด้วย
ส่วนเรื่องรถชนจะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนกันอีกครั้ง
ถ้าคนขับรถหกล้อไปขับชนเขาก็ต้องมารับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะฮะ

ดิฉันฟังคุณบุ๊คเล่าแล้วดิฉันแบบมึนมากเลย

เรื่องของเรื่องมาจากแค่ไปส่งของที่บริษัท
แล้วไม่ยอมแบบให้ทางกันขวางกันแค่นั้น
มันตามมาบนถนนอย่างนี้เลยนะ